น่าสงสารที่สุดก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละครับ

คุณแม่บอกโหพี่ตำรวจมาช่วยแม่หน่อย
ไม่ไหวจริงลูกชายคลั่งยาครับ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

คนในบ้านรวมไปถึงเพื่อนบ้านไม่มีใครกล้าอยู่แถวนั้นแล้วครับต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวก่อนกลัวจะเกิดอันตรายกับตนเอง เพราะว่านายภัทรพงษ์เนี่ยนะลูกแม่เนี่ยเคยมีประวัติทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้วด้วย ขนาดว่าพระสงฆ์อะ พระสงฆ์นุ่งจีวรผ่านมาก็เคยทำร้ายมาแล้ว แม่ก็เลยออ๋อ โอ้โฮ ครับ ยากให้ตำรวจนำลูกชายไประงับสติอารมณ์ก่อนจะพาไปบำบัดรักษาอาการติดยา